หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะพบกับน้องเฟื่องค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมชาวเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ เจอกันกับเฟื่องเช้าๆแบบนี้แน่นอนมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันนะคะ
มหาวิทยาลัยค่ะ ก็โพสต์ข้อความถึงกรณีที่นายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลหรือว่าแฟรงค์นะคะ
สอบติดจุฬาคณะรัฐศาสตร์นะคะ
ข้อความเนี่ยโพสต์บอกว่าเรื่องการเมืองและการเคลื่อนไหวไม่คอมเมนต์
แต่หน้าตาของพี่แกนี่มันจะทำให้อัตลักษณ์ของชาวจุฬาเป็นที่เคลือบแคลงต่อสาธารณชน
ขอเรียกร้องให้เพิ่มช่องหน้าตาแสดงอัตลักษณ์ของชาวจุฬาเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนสัมภาษณ์ด้วยน้ำหนักคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดีนะไม่มาขะลุไม่งั้นคณะหมองโอ้โหแรงน่ะอัตลักษณ์ของชาวจุฬาต้องเป็นยังไงอาจารย์อืม
นั่นน่ะสิหลายคนก็ตั้ง ข้อสังเกตนะคะ นายเนติวิทย์เห็นโพสต์นี้ก็โพสต์ Facebook ตอบโต้ถึงอาจารย์คนดังกล่าวนะคะโ ห
ก็เขียนเลยบอกว่าผมไม่ได้อยากจะดราม่าอะไรนะครับ อยู่เฉยๆแท้ๆ แต่เห็นข้อความของคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่คณะครุศาสตร์จุฬา
พาดพิงมาถึงผมในเชิงที่ต่ำตมมาก รู้สึกว่านี่หรือคือคนที่สอนครูจึงต้องโพสต์ซะหน่อย
คุณจะสอนคนเป็นครูได้ยังไงในตัวที่คุณเองเนี่ยเต็มไปด้วยอคติขั้นมืดบอด คุณจะสอนคนเป็นครูได้ยังไงในเมื่อตัวคุณเองยังไม่ได้คุยกับเด็ก
ผมไม่ได้เดือดร้อนหรอกครับจริงๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอัปลักษณ์อะไรไปกับอาจารย์ท่านนี้ แต่ถ้าเขาโพสต์จริงๆเนี่ยจุฬาคณะครุศาสตร์ ควรจะรู้ไว้ว่าควรจะพิจารณาคุณภาพของคนสอนครูด้วย ไม่ใช่เอาแต่สอนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็โพสต์เป็นประเด็นที่ตอนนี้ก็มีคนแชร์ไปเกือบพันครั้งแล้วนะคะ
ทางสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์ของเราเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อไปยังดรเปรมสวนสมุทรนะคะอาจารย์คณะครุศาสตร์เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่ว่าทั้งวันเมื่อวานนี้ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะโดยเจ้าหน้าที่ประจำคณะเนี่ยบอกว่าอาจารย์ติดประชุมนอกสถานที่
ขณะที่คณะผู้บริหารของคณะครุศาสตร์ก็ติดการประชุมสัมมนาอยู่ที่ต่างจังหวัดเช่นเดียวกัน จึงยังไม่สามารถให้คำตอบได้ในขณะนี้นะคะ แต่ว่าตรวจสอบล่าสุดหลังจากเป็นประเด็นไปไม่นานโพสต์นี้ก็ถูกตั้งเป็นแบบ private เรียบร้อยหาไม่เจอแล้ว
ครุจุฬาเนี่ยอาจจะมีภาพลักษณ์ที่ดูเยอะเก่า conservative
แต่นิสิตคณาจารย์บุคลากรในคณะไม่ได้เป็นแบบนั้น
อาจารย์หลายท่านใจดีใจกว้างน่ารักมากๆ
ส่วนตัวเราเองรู้สึกเสียใจมากที่คณะโดนด่าแบบเหมารวม
ถ้อยคำที่หยาบคายดูถูก แล้วก็วงเล็บว่าไม่ได้หมายถึงน้องแฟรงค์นะคะ จาก
ก็คือเป็นคำคำพูดที่โดนต่อว่าจากทั้งคนนอกจุฬาก็แล้วก็ชาวจุฬาเองนะคะ
ก็ต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าอาจารย์ท่านนี้ผิดเต็ม
ต้องขอโทษน้องด้วยที่เจออะไรแบบนี้มีคนไปกดไลค์ร้อยกว่าคนนะคะสำหรับคอมเมนต์นี้ค่ะ
ค่ะ ก็หวังเหมือนน้องหวังว่าน่าจะเป็นการถูกแฮ็กเฟซบุ๊กไม่น่าจะเป็นข้อความที่มาจากใจของอาจารย์นะ ค่ะ
บอกแบบนั้นเหมือนกันเดี๋ยวตามต่อแล้วกันนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวจะต้องหาตัวมาให้ได้สำหรับอาจารย์ท่านนี้นะคะ